เราจะไปติดตามเรื่องของการชุมนุมนะครับ
ตำรวจนั้นแนะนำให้ประชาชนนะครับหลีกเลี่ยงเส้นทางการชุมนุม
โดยเฉพาะที่ห้าแยกลาดพร้าวในเย็นวันนี้นะครับ
ขณะที่โฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าไม่กังวลนะ
แล้วก็คิดว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจะมาไม่มาก
แต่เตือนกลุ่มผู้ชุมนุมว่าอย่าทำผิดกฎหมาย
ที่กองประชาการตำรวจนครบานนะครับ
ตำรวจตรีจีรสันแก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
และพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ร่วมกันแถลงข่าวเกี่ยวกับการชุมนุมของกลุ่มเห็นต่างทางการเมืองที่ห้าแยกลาดพร้าวในเย็นวันนี้
พลตำรวจตรีปิยะบอกว่าสำหรับวันนี้นะครับ
ตามที่มีการเชิญชวนกันให้มาชุมนุมที่ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะแล้วเปลี่ยนเป็นห้าแยกลาดพร้าว
เริ่มเวลาตอนนี้นะฮะสี่โมงเย็นเนี่ยนะครับ
ยังไม่มีการแจ้งขอจัดการชุมนุมตามกฎหมายนะครับ
ส่วนย้อนไปถึงการชุมนุมที่บริเวณกรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตำรวจสรุปแล้วบอกว่ามีการทุบทำลายสิ่งของทางราชการมีการเทสี
ก่อให้เกิดความสกปรกมีการทุบทำลายสะพานลอยบางแห่งในพื้นที่สนบางเขน
ขณะนี้นะครับได้นำตัวผู้ต้องหาที่ทำให้เสียทรัพย์ได้แก่รถตู้ของสนสายไหม
ส่งสารแขวงดอนเมืองปรับแล้ว หนึ่งหมื่น บาทจำคุกสามเดือนรอลงอาญาสองปีลงโทษแล้วหนึ่งคดีนะครับ
ส่วนความเสียหายทางราชการอื่นๆอยู่ระหว่างรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบและแจ้งความร้องทุกข์
ส่วนรถตู้จะทยอยแจ้งความเช่นเดียวกันพลตำรวจตรีปิยะไม่กังวลนะครับ
ในสถานการณ์การชุมนุมเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ดูแลแต่กังวลเรื่องการฝ่าฝืนกฎหมายมากกว่า
การปิดพื้นที่การจราจรทำให้ภาพรวมของการจราจรในกรุงเทพมหานครเย็นวันนี้นะครับ
ได้รับผลกระทบแน่ล่ะส่วนหนึ่งนะครับจะมีเยาวชนไปร่วมหรือเปล่า
ทางตำรวจมองแบบนี้บอกว่าน่าจะไปไม่มากแล้วเพราะผู้ปกครองเนี่ย
ดึงกลุ่มผู้ชุมนุมที่เป็นเยาวชนออกมาเพราะว่ามีความรุนแรงเกิดขึ้นในพื้นที่การชุมนุม
ส่วนกรณีที่ผู้ปกครองนะครับไปแจ้งความโรงเรียนผอผอโรงเรียนหอวังนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของชุดนักเรียนนะครับก็ท่านบอกว่าก็ต้องพิจารณาไปตามกติกาของแต่ละองค์กร
เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดีส่วนการแจ้งข้อหาใดนะครับต้องตรวจสอบก่อน
ขณะนี้ยังไม่มี ยังไม่ยังไม่มีรายงานนะครับว่ามีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ก็ให้เป็นไปตามความเหมาะสมตามจำนวนของผู้ชุมนุมทั้งสองแห่ง
ด้านพลตำรวจตรีจิรสารระบุนะครับว่าการชุมนุมที่ห้าแยกลาดพร้าวเย็นวันนี้ขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยง
ถนนพหลโยธินขาออกตั้งแต่แยกกำแพงเพชรรัชโยธินห้าแยกลาดพร้าว
ส่วนเส้นลาดพร้าวนะครับติดหนึบอยู่แล้วปกตินะฮะก็หลีกเลี่ยงเลยตั้งแต่แยกรัชดาลาดพร้าวห้าแยกลาดพร้าว
ถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้าตั้งแต่แยกเข้าโรงเรียนหอวังจนถึงแยกลาดพร้าวเลย
ขอให้หลีกเลี่ยงถนนรัชดาด้วยเพราะมันเชื่อมต่อกันหมดโชคชัยสี่สุทธิสารกำแพงเพชรสอง
โดยจะไม่มีการปิดการจราจรนะครับจะปล่อยให้รถเคลื่อนขบวนไปเคลื่อนกันไปเรื่อย
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่กลุ่มผู้ชุมนุมลงมาบนพื้นผิวการจราจร

อีกจุดหนึ่งครับที่หน้าศูนย์ราชการก็น่าจะเบาลงแล้วนะครับ
เพราะว่าหลังจากที่สารรัฐธรรมนูญท่านได้อ่านคำวินิจฉัยแล้ว
แต่อย่างไรก็ตามตำรวจยังแนะนำให้หลีกเลี่ยงอยู่ครับ